ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวความเดือดร้อนของชาวบ้านโพลงามที่จังหวัดกาลสินนะคะ
คือที่นั่นเนี่ยก็มีลำน้ำเปล่านะคะที่เป็นแหล่งที่เรียกว่าทำมาหากิน
แล้วก็เป็นแหล่งที่เขาใช้สัญจรการขนถ่ายสินค้าการเกษตร
แต่ชาวบ้านบอกว่าอยู่แบบนี้มาเป็นร้อยปีแล้วเวลาจะข้ามฝั่งหากันก็ต้องใช้เรือ
แล้วมันก็เกิดอุบัติเหตุชาวบ้านบอกทนไม่ไหวละเอางี้ละกัน
ลงขันเอาเงินมารวมกันแล้วก็จะไปก่อสร้างสะพานข้ามลำน้ำเปล่าดีกว่า
ชาวบ้านพลงามตำบลโพลงามอำเภอกรรมรสัยจังหวัดกาลสินนะคะ
ก็ร่วมลงขันกันครอบครัวละ หนึ่งพันถึงสองพัน บาท
เพื่อรวบรวมเงินไปซื้อที่ดินแล้วก็จะก่อสร้างสะพานลำน้ำเปล่า
แม่น้ำสายหลักที่ไหลมาจากเขื่อนลำเปล่า
เนื่องจากว่าที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยข้ามแม่น้ำลำบากมาก
เวลาจะไปมาหาสู่กันหรือว่าจะขนส่งผลผลิตทางการเกษตร
ก็ต้องใช้เรือนี่แหละเป็นภาษณะ
จนเกิดอุบัติเหตุคนจมน้ำก็มีเรือคว่ำก็หลายครั้ง
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตไปไม่ต่ำกว่าสี่รายแล้วนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าสาเหตุที่ต้องนำเงินมาลงขันกันเพราะว่า
แม่สุดทนจริงค่ะ
ร้องไปยังหน่วยงานภาครัฐคือร้องมาตลอดชีวิตที่มีชีวิตมาเนี่ย

ขอให้มาสร้างสะพานข้ามลำน้ำให้เนี่ยนะคะขอมาโดยตลอด
เขาบอกว่าถ้านับเวลารวมก็เป็นร้อยปีด้วยนะคือขอร้องมาตลอด
แต่ก็ยังไม่มีวี่แววว่าหน่วยงานไหนจะมาสร้างสะพานให้เลย
ปล่อยให้ชาวบ้านลำบากกันแบบนี้มานานค่ะ
หนึ่งในตัวแทนชาวบ้านที่มาพูดคุยกับทีมข่าวของเราคือนายทองบุญยุบลมาศบอกว่า
ตอนนี้ชาวบ้านก็เลยลงขันด้วยกันเป็นเงินถึง สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาทแล้ว
จะเอาไปซื้อที่ดินทั้งสองฝั่งของลำน้ำเปล่าเพราะว่าที่ต้องซื้อ
มันติดปัญหาที่ดินของชาวบ้านขวางเอาไว้อะค่ะก็ไม่สามารถที่จะก่อสร้างสะพานได้
ฟังเสียงชาวบ้านหน่อยนะคะ ชาวบ้านออกตังกันเอง บ้านหลังละ สองพัน บาท หลังละ ยางต่ำๆ สองพัน บาท ครับ ครับผู้ให้หลายคนนั้นก็มีแต่ว่ายังต่ำไง เลย พากันไถ่กันเลยนี่คณะกรรมการเจ็บเจ็บแล้วก็ ลงขันเองสามแสนสองหมื่นเจ็ดพันบาท ลงขันกันเอง ลงขัน กันเอง เพื่อที่ไปซื้อที่ที่จะมาร่วมทำสะพาน
เป็นที่ไปที่มาแต่ว่าท้ายที่สุดชาวบ้านดีใจแล้วเพราะว่ามีข่าวดีแล้วนะคะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกรมทางหลวงชนบทจะดำเนินการสร้างสะพานข้ามลำน้ำเปล่าให้แล้ว
ระยะทางเนี่ยร้อยเมตรจะเชื่อมจะเชื่อมระหว่างบ้านโพลงามตำบลโพลงาม
ถึงบ้านบึงไห่ตำบลหลักเมืองอำเภอกรรมลาศัยนะคะ
ในวงเงินงบประมาณการก่อสร้าง สามสิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาท
ซึ่งก็จะเร่งดำเนินการก่อสร้างเพื่อช่วยให้ชาวบ้านได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดนะคะ
ถ้าหากว่าสร้างสะพานแล้วเสร็จเนี่ยก็คาดว่าจะสามารถ ย่นระยะทางได้นับสิบกิโลเมตร
เมื่อกี้อย่างที่ชาวบ้านบอกไงไม่งั้นต้องอ้อมนะโอ้ยเจ็ดกิโล
ใช่ใช้เวลาก็เยอะพลังงานก็เยอะเสี่ยงอุบัติเหตุอีกนะคะ
แต่ว่าครั้งนี้ก็ถือว่าจะช่วยชาวบ้านได้มากทีเดียว
และนอกจากนั้นก็ยังจะเพิ่มศักยภาพด้านการขนส่งผลผลิตทางการเกษตรได้กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่
ในพื้นที่สี่ตำบลชาวบ้านก็ไม่ต้องทนลำบากในการที่จะต้องสัญจรทางเรือกันอีกต่อไปแล้วนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมมีเรื่องร้องทุกข์มาหรือว่าเรื่องแบบนี้อยากให้หน่วยงานรัฐช่วยเหลือนะครับ
ร้องทุกข์มาได้ในรายการรถปลดทุกข์ของไทยรัฐทีวีด้วย